พ่อคงพ่อค้าแม่ค้าช่วงนี้ก็เห็นอกเห็นใจแหละว่าแม้ ทำมาค้าขายอะไรมันก็ยากอะเจ็บหนักก็เยอะนะ ขายไม่ได้ก็มีเหมือนกันคนไม่ออกมาซื้อก็มีแต่ว่าบางร้านเขาก็มีการปรับกลยุทธ์ในการค้าขายให้มันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเช่นร้านขายดใช่ อืม อกไม้ร้านขายพวงหรีดร้านเนี้ย เขาก็ปรับเปลี่ยนการขายพวงหรีด อืม
เป็นพวงหลีดเพื่อเข้ากับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นพวงหรีดหน้ากากอนามัย
นี่จะได้นำไปใช้ต่อได้เป็นประโยชน์ด้วยเห็นไหมคะ

แค่ดอกไม้อย่างเดียวมันไม่พอแล้ว
สถานการณ์แบบนี้ต้องมีหน้ากากอนามัยเท่านั้น

ตอนนี้ทางร้านเขาก็ปรับการทำพวงหลีด
ให้มันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะ
ก็คือเปลี่ยนจากการทำดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้ง
มาเป็นพวงหลีดแบบหน้ากากอนามัยแบบผ้าค่ะ
มันดูแปลกเหมือนกันคือมองผ่าน
มันจะเป็นพวงหลีดยังไงมันก็ดูแปลกใหม่ดีนะ
แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้จริงนะคะคุณ
ไม่ใช่แค่มีพวงหลีดหน้ากากผ้าอย่างเดียวนะ
มีพวงหลีดที่เป็นเจลล้างมือด้วย เหรอ
ไม่ใช่แค่พวงหลีดนะคะกระเช้าของขวัญก็มี
แทนที่จะเป็นกระเช้าดอกไม้ก็เป็นกระเช้าเจลล้างมือไปเลย
หรือว่าจะเป็นกระเช้าเจลล้างมือที่มีหน้ากากอนามัยด้วย

คือคนที่ได้รับเนี่ยเขาก็สามารถนำไปใช้ต่อได้ค่ะ

กลยุทธ์ทางการขายนี่สำคัญช่วงนี้
ต้องชื่นชมเจ้าของร้านเขาเหมือนกันนะคะคุณ

เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยในตอนนี้
อย่างที่เรารู้กันดีเนาะว่ามันหาค่อนข้างจะหายาก
แล้วลูกค้าหลายรายเนี่ยก็เลยมาสั่งให้ทำพวงหลีดที่เป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้า
ให้หน่อยเพื่อที่จะได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อได้
เอาจริงสมัยก่อนเนี่ยพวงหลีพัดลมใช้ต่อได้เราก็เคยเห็น
พวงหลีดที่เป็นช้อนเราก็เคยเห็น
แต่สถานการณ์แบบนี้พวงหลีดหน้ากากอนามัยพวงหลีดเจลล้างมือเนี่ย
ใช้ได้จริงนะคะมีประโยชน์มาก
ทางร้านก็เลยปรับเปลี่ยนจากการที่ใช้ดอกไม้สดในการทำพวงรีด
มาเป็นพวงหลีดหน้ากากอนามัยแบบผ้าหรือพวงหลีดเจลล้างมือแอลกอฮอล์แทน
แล้วก็ตกแต่งตามแบบที่ลูกค้าสั่งมาเลย
น้องใบตองถามหน่อยมันแพงไหมเนี่ย
เรื่องราคาบางคนอาจจะคิดว่ามันแพงหรือเปล่า
เพราะของเหล่านี้เดี๋ยวนี้ขายกันแพงเหลือเกิน
ทางร้านบอกเลยว่าเขาไม่ได้มีการปรับราคาขึ้นนะคะ
ราคาเริ่มต้นของพวงหลีดอยู่ที่พวงละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเท่านั้น
เห็นไหมล่ะสวยงามเก๋ไก๋เป็นประโยชน์ใช้ได้
เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ได้อย่างดีเลยนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะมีคนสนใจแล้ว
คือพวงหลีดไม่ได้สนใจสั่งล่วงหน้านะ
แต่ว่าใครสนใจอยากจะได้เป็นกระเช้าหรืออะไรแบบนี้
หรือว่าเป็นไอเดียดีก็โทรสอบถามได้
หมายเลขโทรศัพท์นะคะเราขึ้นให้แล้วนะ ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ นะคะ
ย้ำนะคุณผู้ชมคือการ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการค้าขายให้เป็นไปตามสถานการณ์เนี่ย
มันก็ถือว่าเป็นการแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เหมือนกันเนาะ
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของร้านที่เขาปรับให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ
ปรับเนี่ยแนะนำว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่แนะนำว่าให้ฉกฉวยโอกาสจากการขึ้นราคาขายของในช่วงนี้
เพราะว่าหลายคนเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยร้านคงร้านค้าเดือดร้อนแล้วก็ขึ้นราคาของไง
คนเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันก็เห็นอกเห็นใจเนอะ